กรณีที่มีการพบว่ามีคนที่ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า
แล้วมีอาการไม่พึงประสงค์เป็นอาการที่คล้ายกับอำมพลึก
เมื่อวานทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็มีการตรวจสอบ
แล้วก็ออกมาแถลงชี้แจงแล้วนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการฉีดวัคซีนซีโนแวค
และมีผลทำให้เกิดอาการไม่พึงประสงค์นี้อย่างไร

โดยแพทย์หญิงกุลกัญญาโชคภัยบูลกิจนะครับ
ซึ่งเป็นคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ
ในฐานะที่ท่านก็เป็นประธานกรรมการในการดูแลเรื่องของความปลอดภัย
ได้มีการแถลงชี้แจงถึงกรณีที่พบบุคลากรหกราย
มีอาการทางระบบประสาทนะครับมากน้อยต่างกัน
แต่เขาบอกว่าเป็นอาการชั่วคราวเท่านั้น
เป็นอาการที่จะหายภายใน หนึ่งถึงสาม วัน
บางรายมีอาการคล้ายกับโรคหลอดเลือดสมองหรือว่าสโตรก
ซึ่งยังไม่สามารถบอกได้แน่ชัดว่าเกิดจากอะไร
แต่ยอมรับว่าอาการเหล่านี้เกี่ยวข้องกับการได้รับวัคซีน
บอกแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าเกิดภายใน ห้าถึงสิบ นาที
หลังจากการฉีดวัคซีนนะครับ
ทั้งนี้หลังเกิดเหตุการณ์อันดับแรกได้มีการตรวจสอบคุณภาพของวัคซีน
แต่ไม่พบว่ามีความผิดปกติแต่อย่างใดนะครับ
อย่างไรก็ตามในวัคซีนล็อตนี้คือหลายคนเป็นห่วงนะ
จากฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์ในพื้นที่ระยองแล้ว
ล็อตที่อาจจะส่งผลให้ไม่พึงประสงค์ ฉีดไปให้กับใครบ้าง
โดยคุณหมอบอกว่าวัคซีนล็อตนี้ถูกกระจายใช้ทั่วประเทศ

และมีผู้ได้รับการฉีดวัคซีนล็อตนี้ไปแล้วมากกว่า สามแสนราย
แต่ยังไม่เจอปัญหานี้ในพื้นที่อื่น
ยังไม่เจอเรื่องของอาการไม่พึงประสงค์
ในคนที่ได้รับการฉีดไปแล้วกว่า สามแสน รายนะครับ
คณะกรรมการจึงลงความเห็นนะครับว่าสามารถใช้วัคซีนล็อตนี้ต่อไปได้
เนื่องจากมีประโยชน์มากกว่าอาการข้างเคียงชั่วคราว
ขอให้ประชาชนอย่าวิตกกังวล
ส่วนใครที่ฉีดเข็มแรกไปแล้ว
เกิดความไม่มั่นใจที่จะฉีดเข็มที่๒
และต้องการจะเปลี่ยนยี่ห้อก็สามารถทำได้
อันนี้เป็นคำชี้แจงจากทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการตรวจสอบเรื่องนี้นะครับ
ส่วนทางด้านของคุณหมอธีรวัตรเหมจุธาผู้มนวยการ
วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ถึงกรณีการเกิดภาวะไม่พึงประสงค์คล้ายกับอาการอมพลึก
จำได้ไหมคุณหมอ โพสต์ ไว้นะฮะคน เข้าไปอ่านก็ตกอกตกใจ จำได้ สิ เออ
หน่วยงานเขาก็ต้องมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบผลดังกล่าวนี้นะครับ
แต่ทีนี้คุณหมอออกมาโพสต์ใหม่บอกว่าเอ้าฉีดต่อกันเถอะพวกเรา

ให้ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า กันต่อจริงๆ
แล้วก็ภาพเมื่อกี้เป็นภาพที่คุณหมอเข้ารับการฉีดวัคซีนนะคะ
ทีนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันไม่น่าจะมาจากวัคซีนทั้งหมด
ใช่ฮะน่าจะเป็นเฉพาะบางล็อตเพราะคุณหมอเขาโชว์ว่า
ตัวเองกำลังไปฉีดวัคซีนอยู่แล้วบอกวัคซีนเป็นของจำเป็นอย่างยิ่ง
ฉีดต่อฉีดต่อฉีดต่อนี่คุณหมอเขาโพสต์ไว้แบบนี้
ใช่ค่ะแล้วก็เมื่อเช้านะคุณหมอก็โพสต์อีกย้ำอีกเหมือนกัน
บอกว่าวัคซีนซิโนแวคอุปสรรคที่แก้ไขได้
ต้องขอบพระคุณอาจารย์หมอทางสมองหลายท่านมีคำอธิบายแล้ว
การเกิดไม่น่าจะมาจากตัววัคซีนเอง
แต่น่าจะมาจากสิ่งปนเปื้อนในขณะเตรียมหรือการบรรจุขวด
ทีนี้ทางการเองก็จะมีการติดต่อกับบริษัทผู้ผลิต
เกี่ยวกับความผิดปกตินี้ด้วยคุณหมอโพสต์ยาวมากเลยนะคะ ใช่ครับ
คุณหมอก็ยังบอกต่อว่าขั้นตอนที่ต้องทำคือฉีดวัคซีนต่อ
แล้วก็เตรียมการเฝ้าดูอาการอย่างน้อย สามสิบ นาที
และมีข้อระวังตัวอีกอย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เมื่อท่านกลับไปบ้านโดยสามารถให้การรักษาได้ทัน
ถ้าอยู่ในช่วงเวลาอะไรแบบนี้นะ สามสิบ นาทีแรก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อมานะครับ อืมค่ะ
คุณหมอบอกว่าแม้ฟังดูเหมือนจะเป็นกระบวนการที่ยุ่งยาก
แต่ปฏิบัติให้ได้นะถ้าปฏิบัติได้แน่นอนนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะฮะเรื่องของ สิ่งต่างเหล่านี้
มันไม่ควรเป็นอุปสรรค ในการที่ท่านจะปฏิบัติตน

สำหรับการให้วัคซีนสำหรับคนไทยทุกคนนะฮะ
คุณหมอก็โพสต์ไว้ยาวนะเราก็ต้องขอย่อให้คุณผู้ชมได้รับทราบข้อมูลกันหน่อย

ทีนี้นอกจากเคสที่โรงพยาบาลระยองหกรายแล้วนะครับ
ปรากฏว่าคุณมันมีล่าสุดมีรายงานออกมานะฮะ
ว่ามีการพบอาการไม่พึงประสงค์ในลักษณะเดียวกันนี้
ที่โรงพยาบาลลำปางเพราะมีการฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะครับ
โดยผู้ป่วยอาการไม่พึงประสงค์เป็นเพศหญิงอายุ สี่สิบหก ปี
ฉีดวัคซีนเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนคือเมื่อวานนี้เองนะครับ
หลังรับการฉีดวัคซีนเพียง สิบห้า นาที
ผู้หญิงรายนี้มีอาการเวียนศีรษะปวดหัวพูดไม่ชัดซึม

ว่าอาการที่ไม่พึงประสงค์จากการฉีดวัคซีนมันจะเป็นระยะสั้น

เบื้องต้นทางโรงพยาบาลลำปางได้เฝ้าระวัง
ผู้รับการฉีดวัคซีนในล็อตนี้อย่างใกล้ชิดทุกราย
แล้วก็ตอนนี้ที่โรงพยาบาลลำปางนะ
มีการหยุดฉีดวัคซีนล็อตนี้ชั่วคราวก่อนนะครับ
อย่างไรก็ตามนะครับในส่วนของล็อตนัมเบอร์
ของวัคซีนที่โรงพยาบาลลำปางได้รับเนี่ย
เขาบอกว่าจากการตรวจสอบแล้ว
สรุปเป็นคนละล็อตกับทางโรงพยาบาลระยองที่ได้รับ
แต่ว่ามีนัมเบอร์ที่มันติดกัน

ทีนี้ก็ต้องกลับมาดูที่ระยองเหมือนกันนะคุณสืบสกุล
พอเป็นข่าวเมื่อวาน แล้วทีนี้วันนี้เขาต้องฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์เพิ่ม
ใช่ค่ะเอาจริงคือเมื่อวานนี้ก็เหมือนกันเมื่อวานก็ต้องฉีดให้กับบุคลากรเหมือนกันเนี่ยนะคะ
ทีนี้พอมันมีกระแสข่าวมาแบบนี้ถามว่าเอ๊ะคนจะแบบยกเลิกไม่มาฉีดไหม
ปรากฏว่าจากการตรวจสอบเนี่ยนะคะประชาชนที่เขาแจ้งความประสงค์
พอรับวัคซีนแล้วทุกคนก็อย่าเพิ่งกลับบ้านนะต้องนั่งอยู่ดูอาการประมาณครึ่งชั่วโมง
ถ้าเกิดว่านั่งอยู่ครึ่งชั่วโมงแล้วปรากฏว่าไม่เจออาการข้างเคียงก็กลับบ้านได้
ซึ่งผลการฉีดวัคซีนเมื่อวานนี้ถามว่ามีใครมีอาการไม่พึงประสงค์
คล้ายกับอำมพลึกอะไรที่เกิดขึ้นไหมเมื่อวานไม่มีนะคะ
แต่ถ้าเกิดว่ากลับบ้านไปแล้วหลังจากนี้แล้วมันมีอาการผิดปกติเนี่ย
จริงโทรศัพท์มาติดต่อหาแพทย์ติดต่อที่โรงพยาบาลระยองได้ตลอดเวลาเลยนะคะครับ

เพราะว่าถือว่าเป็นประชาชนที่เคยลงทะเบียนไว้
ว่าเป็นคนกลุ่มเสี่ยงมีโรคประจำตัวอะไรเนี่ยนะฮะ
บางคนก็มาฉีดต่อตามที่หมอธีรวัตรบอก
แต่บางคนก็กล้ากลัวอยู่นะตัดสินใจอยู่นะครับ
ทางด้านของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะครับ
ทำให้มีอาการคล้ายอำมพลึกชั่วคราวถึงหกรายนะฮะ
โดยนายกบอกแบบนี้นะครับบอกว่า
ผมก็บอกไปแล้วว่าการฉีดวัคซีนนั้นจริงก็มีความเสี่ยง
ก็ต้องดูแลรักษาหากรุนแรงก็ต้องว่าไปตามมาตรการทางการแพทย์
ซึ่งหลังจากนี้กระทรวงสาธารณสุขจะเป็นผู้ชี้แจงในรายละเอียด
ซึ่งผมเองก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
นายกรัฐมนตรีเนี่ยยังถูกถามกรณีเรื่องของสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า หนึ่งหกหกแปด เนี่ยนะฮะ
ว่าท่านมีประชาชนร้องเรียนมาว่าโทรไปก็รอสายนานนะครับ
แล้วก็โทรกันหลายครั้งและอีกอย่างจะโทรไปขอเตียงจากโรงพยาบาล
ทราบผลว่าติดโควิดสิบเก้าแล้วไม่มีเตียง
ท่านจะแก้ปัญหาตรงนี้อย่างไรนะครับ
ฟังเสียงของนายยกรัฐมนตรีพูดถึงเรื่องนี้
นายกก็บอกว่าก็ลองโทรไปเหมือนกัน
ก็รอนานเหมือนกันนะฮะแต่เมื่อวานมีข้อมูลออกจากมาออกมาจากทาง
ศูนย์สายด่วนหนึ่งหกหกแปดเนี่ยนะครับ
เขาก็ชี้แจงออกมาเหมือนกัน
เหตุใดประชาชนถึงต้องโทรหลายครั้งแล้วก็รอสายนาน
เขาบอกว่าเพราะเจ้าหน้าที่น้อย
จริงคุณแล้วคนที่โทรศัพท์ไปเนี่ย
คือเฉลี่ยแล้วคนนึงคุยกับสายนึงเนี่ยประมาณ สิบห้า นาที สิบห้าถึงยี่สิบ
นาทีนะฮะเพราะว่าแต่ละเคสเนี่ย
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลานานในการซักถามถึงอาการ
แต่ละคนแต่ละเคสเลย สิบห้าถึงสี่สิบ ยี่สิบ นาที
และต่อวันนะคุณมีเคสโทรเข้ามาถึง สี่สิบถึงห้าสิบ เคสต่อวัน
ในขณะที่มีคู่สายมีอยู่ ยี่สิบ คู่สายนะครับ
และตอนนี้นะครับทางสายด่วนหนึ่งหกหกแปดเนี่ย
จากการที่ประชาชนโทรเข้ามาก็มีการประสานขอเตียง หนึ่งพันสองร้อยสี่ ครั้ง
ในจำนวน หนึ่งพันสองร้อย กว่าครั้งเนี่ยนะฮะ
ก็ได้รับการรักษาเข้าสู่ระบบการรักษาทางโรงพยาบาลแล้ว หกร้อยยี่สิบเจ็ด คน
ยังเหลืออีกห้าร้อยเก้าคนอยู่ระหว่างการประสาน
แล้วก็ทางศูนย์เขาชี้แจงข้อมูลออกมาอีกอย่างหนึ่งคุณ
บอกว่าในจำนวนกลุ่มคนที่ยังไม่ได้รับการรักษาเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
เป็นกลุ่มผู้ป่วยสีเขียวคือไม่มีอาการนะครับแต่มีการปฏิเสธไม่ยอมไปโรงพยาบาลสนาม
พอเจ้าหน้าที่แจ้งบอกว่าตอนนี้มีโรงพยาบาลสนามนะ
กลุ่มผู้ป่วยสีเขียวกลุ่มนี้บอกว่าไม่อยากไปไม่สะดวกนะครับ
เพราะว่ามันไม่มีความเป็นส่วนตัวอันนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่า
โอ้ก็ไก่หน้าผากเหมือนกันว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อ
ใช่ค่ะแต่เอาจริงสำหรับคนที่โทรแล้วอย่างที่บอกว่าโทรหนึ่งหกหกแปดไม่ติด
จริงเมื่อวานนายกก็พูดนะถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มสีเหลือง

ซึ่งตรงนี้นายกบอกว่ามีการสั่งการให้กระทรวงกลาโหม
เอารถพยาบาลจากโรงพยาบาลทหารไปรับตัว

แล้วก็เรื่องของคู่สายต่างด้วยนะฮะก็จะมีการปรับมีการปรุงกันนะฮะ
คุณผู้ชมฮะเราก็ต้องช่วยกันด้วยนะครับ
เรามาดูที่ท่านรองนายกคุณอนุทินชาญวิรากูล
แล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขด้วย
ได้เปิดเผยถึงเรื่องราวต่างที่มันกำลังเกิดขึ้นในช่วงนี้นะฮะ
ใช่ค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี้คือให้สัมภาษณ์กับสื่อนะ
แล้วคุณอนุทินบอกว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยคุณอนุทินจะพบ
จะพูดคุยกับทางไฟเซอร์จริงแล้วเนี่ยมีการคุยกับทางไฟเซอร์อยู่แล้ว
แล้วเขาจะส่งวัคซีนมาให้เร็วสุดคือปลายปี
คุณอนุทินยังคิดอยู่เลยว่าจริงวัคซีนหลักจะมากลางปี
แล้วไฟเซอร์มาปลายปีจริงก็มันเป็นวัคซีนสต๊อก
แต่ทีนี้พอมันมีการแพร่ระบาดอีกเนี่ยนะคะอาจจะคุยให้ร่นระยะเวลามาเร็วขึ้น
ข้อดีของไฟเซอร์เนี่ยคือมันไม่ต้องเก็บในอุณหภูมิลบเจ็ดสิบองศา
ถ้าไม่ได้เก็บเป็นปีเนี่ยเก็บที่อุณหภูมิลบยี่สิบองศาก็ได้
แต่ถ้าเกิดว่าเอามาแล้วใช้เลยเนี่ยสามารถเก็บได้ในอุณหภูมิ สองถึงแปด องศา
อันนี้คือข้อดีที่หนึ่งเพราะว่าไม่ต้องไปเปลี่ยนเรื่องเกี่ยวกับระบบขนส่ง
ข้อดีที่สองก็คือสามารถฉีดได้ตั้งแต่สิบสองขวบขึ้นไป
อันนี้คุณอนุทินบอก ดังนั้นส่งได้เมื่อไหร่เนี่ยอยากให้ส่งเร็วที่สุด
ราคาไม่ใช่เรื่องกังวลเลยเพราะว่าความปลอดภัยของประชาชนสำคัญกว่า
แล้วคุณอนุทินทิ้งท้ายแบบนี้คุณผู้ชม บอกว่าวันนี้จะมีการพูดคุยกับไฟเซอร์
เรื่องการร่นระยะเวลาจะให้กราบเพื่อให้ส่งได้เร็วที่สุดก็จะทำ
คือตั้งแต่เมื่อวานแล้วคุณอนุทินเขาก็โวยออกมาเหมือนกัน
บอกว่าไม่ได้เลือกเฉพาะแค่สองยี่ห้อเราก็มองหายี่ห้ออื่นด้วยนะครับ
แล้วก็พยายามที่จะทำให้เร็วที่สุดนะครับ
คุณผู้ชมฮะแล้วก็มันมีอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมฮะ
แต่ที่ต้องเอามาพูดถึงเพราะอะไรเพราะว่าจุดที่เป็นซอยพิศนุโลกหนึ่งเนี่ย

เพราะว่าจุดนี้เป็นที่พักอาศัยใกล้ธรรมเนียบรัฐบาล

ทีนี้ครับมันเป็นกระแสข่าวออกมา
ทำให้เกิดความหวาดวิตกกับผู้พักอาศัยบริเวณนี้ด้วย
แล้วก็คนก็มองไปว่าโอ้โหอยู่ใกล้ธรรมเนียบรัฐบาลแบบนี้
คนในธรรมเนียบจะเป็นอะไรหรือเปล่า
เพราะจุดพักอาศัยตรงนี้
มันใกล้กับที่พักของตำรวจสันติบาลประจำธรรมเนียบรัฐบาลด้วย
ซึ่งตำรวจเหล่านี้ก็ถือว่าทำงานใกล้ที่ทำงานให้คุณ

และบางคนก็ทำงานอยู่ภายในตึกไทยคู่ฟ้า
ที่ทำงานของนายยกรัฐมนตรีนะฮะ

แล้วก็ทางสำนักงานเขตได้เร่งเข้าไปตรวจสอบ
พบว่าอ้าวกลายเป็นแค่ข่าวลือ
ไม่มีข้อเท็จจริงตามที่มีการเผยแพร่ข่าวออกไปนะครับ
เรื่องนี้เราก็ตรวจสอบให้คุณผู้ชมได้ทราบกันแล้วนะฮะ